ก็มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นจากการประกาศของสบคช่วงเย็นเมื่อวาน

คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจตลาดดูหน่อย

ทุ่มถึงตีสี่ออกจากบ้านไม่ได้ร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างร้านเนี่ยก็ปิดกันสองทุ่ม
นางสาวลักษณ์ปัญญาปลูกอายุสี่สิบเจ็ดเขาอยู่แถวพญาไท
เขาก็บอกว่าก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์นี่แหละซื้อข้าวซื้อของ
ก็ตั้งใจว่าจะซื้อไปเลยแล้วอยู่บ้านไปเลยอาทิตย์หนึ่ง
ทำงานอยู่บ้านมาสองปีแล้วก็พอจะปรับตัวได้

ก็คืออยู่ในช่วงที่เราสามารถปรับตัวได้ ใช่

ก็น่าจะได้ผลนะก็หยุดการเดินทางมากขึ้น
แม่ค้าร้านบุญเลิศค่ะก็ขายพวกเส้นสดเส้นก๋วยเตี๋ยว
หู้เครื่องปรุงอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าปกติเสาร์อาทิตย์ลูกค้ามาซื้อของเยอะอยู่แล้ว
แต่ช่วงนี้ก็เยอะเป็นพิเศษนะคะ

ก็เตรียมการเบื้องต้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างของเราก็เวลาที่เขากำหนดนี่

ตีเราออกปกติอยู่แล้ว

นี้ก็ไม่กระทบเท่าไหร่ตลาดนี้นะ
แต่พวกตลาดกลางคืนเขาก็บ่นกันเหมือนกัน

แต่นี้มันก็ทำยังไงได้นะช่วยกัน
ถ้าดีนะก็ไม่มีใครว่าอะไรเนาะ
ถ้าเกิดว่ามันได้ผลคือหยุดได้ไม่มีใครว่าหรอก
ก็ช่วยกันแต่นี่บางคนเดือดร้อนก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับพนักงานรับส่งอาหารอยู่แถวแถวประดิพัฒน์

ก็บอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะได้รับผลกระทบเยอะนะคะ
ก็หันมาวิ่งขับรถรับส่งอาหารแทน
เขาก็บอกว่าจริงแล้วก็เชื่อว่าพอล็อกดาวน์
หรือว่าเคอร์ฟิลล์เนี่ยรายได้เขาอาจจะลดลง
เพราะในช่วงที่คนสั่งอาหารเยอะค่ะคือช่วงสองสามทุ่ม
แต่ทีนี้พอมันปิดเร็วขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะ
ซึ่งก็วันนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงได้ตั้งจุดตรวจ
จุดสกัดชุดลาดตระเวนตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ
ก็เตรียมพร้อมในการกำกับดูแล ข้อกำหนดของสบคอย่างเข้มงวด
เพราะว่าพอสามทุ่มต้องเข้าบ้านนี่ก็ร้านเลินปิด
บรรดารายเดอร์ทั้งหลายก็เขาก็ไม่มีคนสั่งแล้วไงใช่ไหม
สั่งไม่ทันนะคะสามทุ่มอะไรก็ปิดอยู่บ้านกันแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่ง